คืบหน้าแล้วนะคะสำหรับกรณีนายสรชัดที่เขาได้ฉายาว่านัดโอนไว
โอนเงินให้ผู้หญิงที่รู้จักกันผ่านแอปพลิเคชันหาคู่เนี่ยนะคะ
นัดโอนไวเนี่ยเขาเจอผู้หญิงคนนึงผ่านแอปพลิเคชันหาคู่
แล้วผู้หญิงคนนี้ใช้รูปโปรไฟล์คือหน้าตาสวยเลย
เขาก็คุยกันผ่านแอปพลิเคชันแลกไลน์กันมาคุยกันทางไลน์
แต่ว่าตอนคุยกันทางไลน์โปรไฟล์ในไลน์ไม่ได้เป็นรูปหน้าผู้หญิง
เป็นรูปอย่างอื่นคุยกันไปคุยกันมาขอยืมเงิน
ผู้หญิงขอยืมเงินหลายครั้งรวมแล้วเกือบแสน
พอทวงคืนลบแชทหายไปเลยก็ต้องตามตัว
ผู้หญิงคนนี้ถูกข้อหาช่อโกงจับได้แล้วนะคะ
เธอก็บอกว่ายอมรับที่ทำไปอยากจะหาเงินไปเลี้ยงลูก
แล้วบอกด้วยว่านัดโอนไวไม่ได้โดนเป็นคนแรกนะ
ยังโดนอีกหลายคนบางคนเนี่ยให้เงินเธอยิ่งกว่านัดโอนไวอีกนะ ครับ
เป็นแสนก็มีเนี่ย เอาไปเลี้ยงลูกอะเธอบอกแบบเนี้ย เอาไปเลี้ยงลูก
พลตำรวจรีอิทธิพลอัจฉริยะประดิษฐ์ผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาล
พร้อมด้วยตำรวจกองกำกับการวิเคราะห์ข่าวและเครื่องมือพิเศษ
การสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาล
เขาร่วมกันนะคะในการจับกลุ่มผู้หญิงคนนี้เนี่ยค่ะ
นางนันนลินพักควัฒน์สุวรรณหรือพึ่งอายุสามสิบสองปี
ก่อนหน้านี้ถูกออกหมายจับไปข้อหาช่อโกงแล้วก็จับได้แล้ว
อย่างที่บอกพฤติกรรมก็หลอกให้นัดโอนไวโอนเงินให้ผู้เสียหาย
การเคหะร่มเกล้า ซอยการเคหะร่มเกล้า ลาดกระบังกรุงเทพค่ะ
ตัวพึ่งหรือว่านางนันนลินเนี่ยเขารับสารภาพนะ
ว่าเขาสมัครแอปพลิเคชันแอปหนึ่ง
เป็นแอปสร้างโปรไฟล์เพื่อหาคู่ในสื่อสังคมออนไลน์
แล้วก็เอาภาพของผู้หญิงคนอื่นไปใช้
เป็นภาพของนางสาวอริยพัฒน์มีแก้วอายุ สามสิบเจ็ด ปีเป็นแม่ค้าขายของออนไลน์
เอาภาพของคนอื่นเนี่ยมาใช้เพราะว่าเขาสวยดี
แล้วก็ติดต่อหาเหยื่อด้วยการคุยกันผ่านแอป
พอคุยกันผ่านแอปเสร็จมาคุยกันทางไลน์ต่อ
แล้วก็หลอกให้โอนเงินอ้างเหตุผลต่างนานาจนเหยื่อหลงเชื่อ
ในส่วนของในนัดโอนไวเนี่ยนะคะ
เขาหลงเชื่อโอนเงินหลายครั้งรวมเป็นเงิน แปดหมื่นเก้าพันสามร้อยสามสิบ บาท
ส่วนที่ใช้รูปโปรไฟล์ของคนอื่นนางสาวอริยพัฒน์เนี่ย
ใช้รูปโปรไฟล์ของนางสาวริยพัฒน์เนี่ย
นางนันนลินบอกว่า
ก็เห็นว่านางสาวอริยพัฒน์เป็นเพื่อนในเฟซบุ๊กกับนัดโอนไวอยู่แล้ว
ก็เลยเชื่อว่าถ้าเกิดเห็นรูปที่แบบเป็นเพื่อนกันอยู่แล้ว
ก็อาจจะหลงเชื่อได้ง่ายอะไรแบบนี้
เหตุผลเพราะจะเอาเงินไปใช้หนี้เอาเงินไปซื้อนมให้ลูก
แล้วก็ขอโทษผู้เสียหายทั้งสองคนด้วย
ทั้งนัดโอนไวแล้วก็หญิงสาวที่เขาเอารูปมาใช้นะคะ

นายสรชัดหรือนัทโอนไวเนี่ยไม่ได้เป็นเหยื่อเขาคนแรกนะ
ก่อนหน้านี้ หลอกลวงชายหนุ่มคนอื่นๆ หกเจ็ด รายแล้ว
แล้วก็นัดโอนไวไม่ใช่คนที่โอนเงินให้เธอเยอะที่สุดนะ
รายนึงเนี่ยเคยโอนให้เธอกว่าแสนบาทก็มี
นัดโอนไวยังไม่ถึงแสนคนอื่นเคยโอนให้แบบเป็นหลักแสนอะ
ตัวผู้เสียหายนายสรชัดผลวัฒนาหรือนัทโอนไวก็เลยบอกว่าให้อภัยค่ะ
เพราะว่าเห็นว่าเขาจะเอาเงินไปใช้หนี้ไปเลี้ยงลูก
แล้วก็คิดว่าเงินก็คงไม่ได้คืนแล้วก็ให้อภัยแล้วกัน
แต่ก็เตือนว่าอย่าไปก่อเหตุแบบนี้กับใครอีก
ผมก็ให้อภัยครับคนเราแบบมันปรับเปลี่ยนกันได้ครับเนี่ยครับ
อยู่ที่นิสัยคนครับถ้าแบบถ้าไม่สนิทกันนะครับเนี่ยผมจะไม่ช่วยเหลือใครครับ
ผมจะจำเป็นบทเรียนนะครับเนี่ย อ่า ค่ะ

ใจดีแล้วบอกว่าไงรู้ มั้ยนัดโอนไวเนี่ยบอกว่าดีใจนะที่ตำรวจจับคนร้ายได้ อ่า
ไปไหว้พระมาเก้าวัดแล้วที่ภาคอีสาน เพราะไม่อยากให้คนร้ายไปก่อเหตุแบบนี้กับใครอีก แล้วก็เขาบอกว่าปกติเนี่ย ผมมีปมในเรื่องความรักนะ อืมอ๋อเหรอฮะ
ก็เนี่ยนะครับทางผู้ที่ถูกเอารูปไปใช้นะครับก็คือนางสาวอริยพัฒน์มีแก้ว
ถูกนำรูปโปรไฟล์ไปแอบอ้างเขาก็บอกเหมือนกัน
บอกว่าอยากให้ผู้ต้องหากลับตัวกลับใจ
เมื่อผู้ต้องหาขอโทษแล้ว

เรื่องนี้นะครับทางตำรวจนะครับพันตำรวจเอกพรศักดิ์เหล่ารุจิราลัย

บอกว่าการจับกลุ่มครั้งนี้เป็นการจับกลุ่มตามหมายจับ
ของตำรวจสอนอพระชวังนะฮะ
ก็มีการก่อเหตุในลักษณะแบบนี้
แล้วผู้ต้องหาก็ยอมรับว่าเอาเงินไปใช้ส่วนตัวด้วย
ก่อนหน้านี้เคยใช้บัญชีธนาคารของตัวเองแต่กลัวตำรวจจับได้
ก็เลยเปลี่ยนเลขบัญชีเป็นของแม่แทน
ตำรวจก็จะไปตรวจสอบเรื่องของบัญชีธนาคารว่า
มันมีส่วนเกี่ยวข้องมีอะไรเพิ่มเติมมากกว่านี้หรือไม่อย่างไร
แต่แม้ว่าทางพี่นัทโอนไวกับเจ้าของโปรไฟล์
เขาจะไม่ได้เอาเรื่องใช่ไหมแต่ตำรวจบอกว่าก็ต้องดำเนินคดี
ใช่ค่ะ ข้อหาฉ้อโกงหนักนะ คะ แล้วก็นัดโอนไวบอกว่า อืม
ตั้งแต่เป็นข่าวเนี่ยนะเชื่อไหมว่ามีผู้หญิงไปทักให้โอนเงินให้อีกนะ

คงเห็นว่าโอนไวใจดีขอเติม เงินโทรศัพท์บ้างขออะไรบ้าง ครับ
นัดโอนไวบอกไม่เอาแล้วไม่โอนให้ไม่โอนให้ใครแล้ว